เขาแล้วเหรอเป็นเสียงตัดเพาะจากพ่อค้าแม่ค้า

ขายปลีกสลากินแบ่งรัฐบาล
เขาถามไปยังกองสลากลืมพวกเขาแล้วเหรอ
ลืมพวกเขาแล้วเหรอเขาถึงต้องไปต่อคิว

เทศบาลจังหวัดมุกดาหาร
แม่ค้าลอตเตอรี่มากันหน้าธนาคารกรุงไทยครับนะครับ
พ่อค้าแม่ค้ามาจากต่างอำเภอนะ
มารอกดจองลอตเตอรี่ในงวดนี้
ซึ่งจะเริ่มต้นให้กดจอง เจ็ดโมงครึ่งวันนี้เนี่ย
นี่เริ่มแล้วเริ่มไปสิบหกนาทีแล้วนะครับ
นี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นหน้าธนาคารสำนักงานใหญ่

คิวหนึ่งห้ามแกะนั่งรอนะครับ
นอนรอในรถน่ะคิวสองกดสองบัตร คิวสามกดสองบัตร นอนเฝ้านั่งเฝ้า อุ้ย อุ้ย
คนมาทีหลังนะครับก็เขียนใส่กระดาษแปะไว้ต่อกันไป
แต่เนี่ยกลายเป็นว่าแปะไว้แล้วก็ไปทำธุระอย่างอื่น
นอนรออยู่ในรถไม่มีใครมาอยู่ตรงหน้าตู้
ไม่มีนะครับเอาฟังความทุกข์ของพวกเขาหน่อยฮะ
แล้วก็มีมีคนมาลงต่อด้วยมีอีกสองบัตรแล้วคิว
ตอนนี้ตู้นี้ก็มีประมาณหกคิวครับผม
ก็อยากอยากให้ทำเหมือนเหมือนเดิมนะครับคือให้ให้ลอตเตอรี่พอ
พอกับความต้องการของที่แบบว่าคนที่แบบลงทะเบียนมีสิทธิ์อะไรอย่างนี้
แต่ไปดูที่หน้าตู้บางแห่งนะที่มีพื้นที่กว้างหน่อยคุณผู้ชม

จอดรถกลางเต็นต์
แล้วก็เอากับข้าวกับปลามาทำกินกันซะเลย

เป็นเต็นต์ลักษณะนี้เหรอเหมือนกับเอามุ้งมากางนอนอย่างนี้เหรอ?
ปิ้งอะพี่น้ำแข็ง แคมปิ้งกันเลยเนอะ เออ
พวกเขาแล้วเหรอเขาถามอีกที
นี่แหละครับมานอนรอกันแบบนี้คือ
ทำไมไม่เขียนกระดาษจองแบบที่อื่นเขาล่ะ
เขาบอกว่ากลัวเจ้าถิ่นจะแซงคิว

เพราะนำสลากส่วนหนึ่งไปขายเป็นสลากดิจิทัล
ในแอปเป๋าตังค์ใช่ไหมใช่ไหม

ของผมเนี่ยความทุกข์จากมุกดาหาร
ที่ชัยนาธพี่ ที่ชัยนาทพาไปดูเลยนะ อ่า
ตรงหน้าสารกลางชัยนาธเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้านี่ดูสิคะที่เขามารอ
เอาเก้าอี้มาเอาเสือมาปูแล้วเอาข้าวเอาน้ำเอาอาหาร
เอาชุดหมอนมุ้งมากางเต็นท์รอค่ะ

ใช่ค่ะรอข้ามคืนเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดให้จองเนี่ยเจ็ดโมงครึ่งวันนี้
ทีนี้บางคนบอกว่ามาตั้งแต่ไม่ใช่หกโมงเย็นนะ
โมงเช้าเมื่อวานเลยคุณผู้ชม
เออเนี่ยค่ะไม่อยากจะพลาดหวังเดี๋ยวไปดูหน่อยนะ
เพราะว่านักข่าวของเราพอไปสำรวจที่ชัยนาธแล้วก็เลยไปคุย
ไหนพี่คนไหนที่มาร้องแต่หกโมงเช้าของเมื่อวานคะ
เอาโหนอนงี้เลยเหรอมาคุยกันหน่อยสิ

โอ้โห มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย

เหรอแล้วทำไมขายมากี่ปีแล้วขายหวยมากี่ปีแล้ว
ดิจิตอลเป็นออนไลน์แล้วหวยกดมันก็ลดลง
แล้วก็ไปเอาคนเพิ่มมา
มันกดไม่ได้เราก็ต้องตีกันเราก็ไม่ยอม
โอ้เนี่ยค่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะ
ว่าที่ต้องจองแบบนี้สลากมันน้อยลงแล้วมันก็หมดเร็ว
เพราะว่าอะไรส่วนหนึ่งก็เอาไปขายในแอปเป๋าตังค์มากขึ้นไงคะ
แล้วอย่างหนึ่งก็มีการเพิ่มพ่อค้าแม่ค้าสลากเข้ามา
ทีนี้พ่อค้าแม่ค้าเก่าก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ
คือจำกัดได้ให้รายละห้าเล่ม
ขายแบบไม่ได้กำไรแล้ว